ดิฉันก็มีเหมือนกันดิฉันก็เป็นสาวกท่องโซเชียลเหมือนกัน
ดิฉันก็ตื่นมานั่งดูว่างดิฉันก็สไลด์ดูอะไรที่มันน่ารักนะคะ
วันนี้ขอนำเสนอคลิปนี้ดิฉันตั้งชื่อคลิปด้วย
ความพยายามอยู่ที่ไหนความรอดตายอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ

ในขณะที่กำลังขับรถไปทำงาน
จู่ๆก็เจอแมวตัวนี้กำลังหาวิธีเข้าบ้าน
แต่ก็ติดตรงที่ข้าวโพดมันใหญ่เกินไปนี่แหละค่ะเข้าไม่ได้ซะแล้ว เฮ้ยมองอะไรเจ้ามนุษย์ เอานะลองอีกทีก็แล้วกันนะเจ้าเหมียวเอ้ายังจะติดอีกโอ้โหเอาอีกสักทีก็ยังติดอีกอยู่ดี ทำยังไงล่ะเนี่ยต้องเดินเข้าไปก่อนแล้ว
กว่าเดิมอีกด้วยล่ะค่ะอะยังไงยังไงก็เอาเข้าไปไม่ได้
จะทิ้งก็เสียดายแต่กี่ทีกี่ทีก็ติด มันติดไปหมด
ยังอยู่อีกเหรอเจ้ามนุษย์ไปทำงานได้แล้ว
หลังจากที่พยายามอยู่นานและแล้วก็
นี่ก็อีกหนึ่งคู่ค่ะ เจ้าหนูตัวเนี้ยรู้ว่ายังไงก็คงจะรอดยาก
เป็นอาหารเย็นของข้าซะดีๆข้าจะมัมแล้วนะ
โห นั่นมันอะไรกันเนี่ย เราไปดูภาพช้าๆกันอีกสักที
โอ้โห เจ้าหนูถ้าจะกลิ้งสักขนาดนี้
ไปเล่นหนังกับอาฉลองดีกว่าไหมล่ะคะเนี่ย
ไม่ใช่แค่คนนะคะที่ชอบเล่นเรื่องตัวเลข
สันเองก็ชอบเล่นเรื่องเลขเหมือนกัน
อย่างเจ้าตัวนี้สิคะยืนขายลอตเตอรี่กันตั้งแต่เช้า
ยังขายไม่ออกเลยสักชุดมาช่วยซื้อกันหน่อยค่ะ
ช่วยซื้อหน่อยครับช่วยซื้อหน่อย
กระลอกมาขายลอตเตอรี่
โอ้ยตายแล้วมันใกล้แล้วไงใกล้แล้ว
ไอ้แมวตัวนี้เนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ย
ไม่ใช่เจ้าของคลิปผิดเจ้าของบ้านเขาได้เห็นแล้วนะ
แล้วทีนี้เขาเลยโละเอารั้วบ้านออกไปแล้ว
เพื่อเจ้าแมวตัวนี้ ถอดประตูบ้านออกไป
จะได้เดินได้คือปกติแล้วเนี่ย
แมวเขาจะมีสัญชาติยานเวลาจะเอาตัวรอดอย่างนี้ได้
แต่ทีนี้คือไม่รู้จะคาบทางยาวยังไง
จะคาบอย่างนี้แล้วทีหลังนะเจ้าของบ้านนะ
ทำรั้วเป็นรูปอย่างนี้นะ เว้นช่องให้ข้าวโพด เป็นสามเหลี่ยม
เหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยม เอาเป็นว่า เออเป็นแบบนี้

แล้วถ้าเกิดว่าแมวไม่ได้เป็นเอาสั่งข้าวโพดมาแต่ว่าเป็นอ้อยอะไรอย่างนี้

โอ้นี่ได้รับรางวัลออสการ์เลยนะ นี่คือแบบแกล้งตายได้แนบเนียนมาก
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตลบเลยหลายตลบมาก โอ้โหเนียน กลิ้ง หลุน
เอาก็ว่ากันไปแมวทำอย่างนี้งง เห็นแบบนี้แมวไม่กล้ากินอะ
สงสารมันไหนมันก็พยายามเต็มที่แล้วนะ